พี่มดดำพิธีกรคนเก่งของเราคุณผู้ชมค่ะ
อย่างที่ทราบข่าวกันไปเนาะวันนั้นที่พี่มดดันจัดรายการ
จู่หน้าแกเหมือนเบี้ยวไปครึ่งซีก

แต่ว่าพี่มดดำเนี่ยต้องห้ามเครียดมากนะ
คือข่าวก่อนหน้านี้พี่มดดำเข้าแอดมิตรโรงพยาบาล

เป็นเพราะว่าความเครียดสะสมพักผ่อนไม่เพียงพอ
ความดันผิดปกตินะคะบวกกับปลายประสาทอักเสบด้วยค่ะ
ก็เลยต้องทำการเป็นกายภาพการพูด
เขาบอกว่าแทนที่ได้พักเอายังไงกายภาพการพูด
พูดเยอะหมอบอกขยับปากพูดเยอะเลยนะมดดำ

จนถึงตอนนี้พี่มดดำก็เลือกที่จะไม่หยุดทำงานใช่ไหม

ล่าสุดเจอเพื่อนซีพี่น็อตวรริศเขาจัดรายการด้วยกัน
น็อตบอกว่าก็เป็นห่วงมดดำเหมือนกัน
บอกว่ามดดำที่ยังออกมาทำงานคือเพื่อนอยากให้พัก
แต่ว่าคุณหมอบอกว่าให้ขยิบปาก

มดดำเนี่ยสุดแสนจะดื้อดื้อที่สุด

เราเราจะพูดในรายการสดไม่ได้เนาะ

เออเดี๋ยวเพื่อนก็ได้กลับมาเป็นปกติแล้วจ้า

เชอรี่เติมเอียก อืม

เพราะหมอบอก หมอบอกว่าให้ทำ

ทำเพื่อบริหารให้เส้นประสาทมันได้บริหารตลอดเวลา

เพราะว่าเขาเสร็จรายการไปเขาก็ไม่นอน
ไม่รู้เขาเขาทำอะไรของเขาไม่รู้ต่อ

ไม่รู้นะ ก็อยู่ของเขาตีสาม

ก็มาเห็นครั้งนี้แหละที่ที่เป็นหนักมาก

ระยะไว้นานขอให้พักผ่อนเยอะก็
ชัดเจนเพื่อนทุกคนในวงการก็เป็นห่วงหมดแหละ
ตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อตถึงจะเจ็บคอหน้าแบบเอียง
หรืออะไรอย่างนี้เดี๋ยวก็ทำต่อไปเดี๋ยวก็หายทำตามคุณหมอบอก
ให้พูดเยอะอย่าหยุดพูดแจ๊กกะลีนพูด